สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสอง พบศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำ
เจ้าพระยาใกล้กับท่ามเรือวัดเฉลิมพระเกียรติสภาพศพขึ้นอืด
มือพาดอกสวมเสื้อแขนกุดสีฟ้ากระโปรงสีดำ
สวมแหวนลงยาสลักสกุลรามเดชะ แพทย์ชนสูตรพบมีบาดแผลถูกแทงสามแผล
เลือดตกในตำรวจแกะมรอยจากแหวนจึงทราบว่า
ผู้ตายคือนวลชวีสุยานเศรษฐกรพยาบาลสถานพยาบาลโรงงานยาสูบ
และเป็นภรรยาของนายแพทย์อาทิตย์สุยานเศรษฐกรแพทย์โรงพยาบาลรถไฟ
ที่สำคัญไดอารี่ของเธอทำให้ตำรวจพอรู้ตัวผู้ต้องสงสัย
สิบสี่กันยายนหมออาทิตย์ถูกเชิญตัวไปสอบสวน
โดยจอมพลสลิดธนรัฐนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมตำรวจ
หมออาทิตย์ให้การปฏิเสธแต่การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป
กระทั่งทราบว่าหมออาทิตย์มีเพื่อนสนิทชื่อชูยศและสุขสม
ขณะตำรวจอีกชุดตรวจสอบบนสะพานนนทบุรีต่อมาถูกเรียกว่าสะพานนวลชวี
พบรอยเลือดแสดงถึงการเอาศพมาไว้ตรงจุดนั้น
ยี่สิบกันยายนตำรวจบุกค้นบ้านของชูยศ
ในสวนบางบำรุธนบุรีพบรอยเลือดที่พื้นบันได
พื้นห้องครัวและบนเตียง อีกเจ็ดวันต่อมาชูยศเข้ามอบตัว
อีกหนึ่งเดือนถัดมามงคลที่บ้านติดกับชูยศถูกจับ
คำให้การของพยานหลายปากตำรวจเชื่อว่า
หมออาทิตย์มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรมนวลชวี
จากนั้นไม่นานผู้ก่อเหตุทั้งหมดถูกจับกลุ่ม
การสังหารนวลชวีมีการวางแผนก่อนเกิดเหตุหนึ่งเดือน
เริ่มจากหมออาทิตย์ปรึกษาชูยศว่าต้องการกำจัดนวลชวีให้พ้นทาง
โดยมีค่าตอบแทนให้สมกับความเสี่ยงจากนั้นชูยศติดต่อทีมฆ่าแล้ววางแผนลงมือ
ก่อนพาไปที่สวนบางบำรุโดยทีมฆ่ารออยู่แล้ว
เมื่อไปถึงหมออาทิตย์พานวลชวีไปที่บ้านของชูยศ
เข้าไปที่ห้องครัวพอนวลชวีเผลอหมออาทิตย์โปะยาสลบ
เมื่อเธอหมดสติกลุ่มคนร้ายที่ซ่อนก็ปรากฏตัว
มงคลใช้มีดปลายแหลมแทงเธอก่อนนำร่างใส่ท้ายรถบรรทุก
มุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามหก
แล้วนำศพของนวลชวีทิ้งจากสะพานนนทบุรี
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนแยกย้าย
ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม สารพิพากษาประหารชีวิตหมออาทิตย์
จำคุกตลอดชีวิตมงคลส่วนที่เหลือไม่มีหลักฐานพ้นผิด
ต่อมาหมออาทิตย์ได้รับการอภัยโทษและลดโทษอีกหลายครั้ง

หลังได้รับอิสรภาพไม่นานหมออาทิตย์ก็เสียชีวิต
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นตำนาน